ครับคุณผู้ชมพาไปดูปางอุ๋งธรรมดา
ถ้าไปปางอุ๋งเราต้องผ่านโอ้โหร้อยเป็นร้อยเป็นพันโค้ง

แต่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูปางอุ๋งที่สุพรรณบุรี
โอ้โหมีไอหมอกจางมีธรรมชาติที่สวยงาม
และที่สำคัญที่นั่นไม่มีไฟฟ้า
และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เพื่ออะไร
เพื่อที่เราจะได้ดื่มดำกับธรรมชาติ
ตัดขาดจาก โลก ภายนอกนะ โลกภายนอก
อยู่กับธรรมชาติอย่างเต็มที่นะครับ

วันนี้คุณวัชรีดวงสายพาคุณผู้ชม
ไปเที่ยวกันแต่เช้าแบบนี้เลยครับ
บรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำเขาวงจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มานอนกลางเต็นท์ค้างแรมตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
แล้วก็ตอนเช้านะคะก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะได้แจกน้ำสมุนไพรให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ
อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผืนป่าสลับกับทิวเขา อากาศเย็นสบาย
จึงพากันขนานนามว่า ปางอุ๋ง สุพรรณบุรี
ผู้ที่จะนอนพักผ่อนหย่อนใจ เอนกายบนแพและลานกลางเต็นท์ค้างคืน ที่นี่มีให้บริการค่ะ
ตอนเช้าก็มีน้ำสมุนไพรแจกจ่ายให้นักท่องเที่ยวดื่ม
เสริมด้วยกระบอกไม้ไผ่เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เกิดขึ้น
เพราะชาวบ้านต้องการรักษาป่าให้คงอยู่กับชุมชน
จึงขอจดทะเบียนเป็นป่าชุมชนจากกรมป่าไม้

ช่วยกันดูแลไม่ให้ป่าถูกทำลาย รักษาแหล่งอาหารทางธรรมชาติเอาไว้
ทำให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้แบบเรียบง่าย และได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนในพื้นที่
ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ แต่จะใช้การจุดคบเพลิงให้แสงสว่างตลอดทั้งคืน
มีเครื่องปั่นไฟไว้บริการบริเวณห้องน้ำ ไม่มีน้ำประปา และสัญญาณโทรศัพท์ก็มีแค่บางจุด
ทำให้ได้สัมผัสกับวิถีตามธรรมชาติได้อย่างแท้จริง สำหรับพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับบรรยากาศและนอนกางเต็นท์มีกว่า สิบ ไร่
ทำให้ช่วงวันหยุดมีนักท่องเที่ยวไปพักผ่อนค้างคืนจำนวนมาก มีรถเข้าออกวันละกว่า หกร้อย คัน
ส่วนวันธรรมดามีรถเข้าออกวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คันค่ะ ทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องเริ่มปรับตัว
บางคนไปช่วยขายของที่ระลึก ขนม ทำอาหารเช้าและอาหารเย็น
โดยบริหารจัดการแบบสหกรณ์หมู่บ้าน จากเดิมชาวบ้านที่นี่จะประกอบอาชีพทางการเกษตร
ปลูกอ้อย มันสำปะหลัง และบางส่วนก็ทอผ้าไหม ส่วนใหญ่เป็นผ้าพื้นเมือง
มีความผูกพันเกี่ยวยงกับวิถีชีวิตได้รับการถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชุมชนจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
จากวิถีของบ้านนอกบ้านนอกของ ชาวไล่ชาวการเกษตรเนี่ย
พอเห็นคนเยอะเนี่ยก็ค่อนข้างจะปรับตัวค่อนข้างลำบากเหมือนกัน
เพราะว่า ยังไม่เคย เห็นนักท่องเที่ยวหรือคนมาเยี่ยมมาเยี่ยมมากนี้
พอคนมามากชุมชนก็มีการปรับตัวของแต่ละกลุ่มเข้ากับนักท่องเที่ยวให้ได้
เช่นมีด้านการบริการ สวัสดิการต่างมีร้านสวัสดิการของชุมชนเกิดขึ้นอย่างนี้
และการดูแลการอำนวยความสะดวกการจัดเก็บขยะ
ที่นี่จะเปิดให้บริการถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ
โดยจะเปิดให้บริการอีกครั้งวันที่ สิบสอง สิงหาคม
เพื่อให้ชาวบ้านได้เตรียมพื้นที่ทำการเกษตรและฟื้นฟูสถานที่
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน
เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก
แต่นี่คือเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าพื้นที่
เพราะจะได้สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติ เรียบง่าย และความสงบอย่างแท้จริงค่ะ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน